คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุตำรวจสายตรวจของสพดอนหัวล่อ
ถูกรถกระบะบรรทุกน้ำเลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิด
จึงพุ่งชนจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดตรงจุดกลับรถหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
บันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
พุ่งชนด้านข้างของรถกระบะบรรทุกน้ำที่เลี้ยวตัดหน้ากระชันชิด
ก่อนที่รถกระบะคันดังกล่าวจะขับหลบหนีไป
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้สิบตำรวจโทชัยสิทธิ์สารพิษอายุ ยี่สิบแปด ปี
ตำรวจสายตรวจสพดอนหัวล่อได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหัก
ศีรษะแตกอาการสาหัสกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ส่วนรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
หลังเกิดเหตุนายทองเบิ้มเกียรติศักดิ์วณิชอายุ หกสิบสอง ปี
คนขับรถกระบะซึ่งดัดแปลงเป็นรถบรรทุกน้ำเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
พร้อมกับระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวรถกลับบ้าน

หลังเกิดอุบัติเหตุได้ลงมาดูตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ด้วยความตกใจจึงขับรถไปหาลูกชาย
ลูกจึงแนะนำให้เข้าพบพนักงานสอบสวน
และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้ระบาดเจ็บสาหัส

ตู้โดยสารชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างร่องกลางถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่หมู่เก้าตะมนตากแดดอำเภอเมืองชุมพร

พบรถตู้โดยสารสายประจวบคีรีขันชุมพร
กับเสาไฟส่องสว่างแล้วพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนน
คนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่คน
ในจำนวนนี้มีชาวมอนหนึ่งคนอาการสาหัส

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สอบสวนนายกิติศักดิธิสุขอายุสามสิบหกปีคนขับทราบว่า
ขับรถตู้มาจากจังหวัดสุราธานี
เพื่อไปส่งผู้โดยสารชาวมอนที่จังหวัดประจบคีรีขันธ์
โดยใช้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางหน้าด้านขวาระเบิด
จึงเสียหลักชนเสาไฟแล้วพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนน

นายวิทยาวัฒน์สิริมูลเครืออายุ ยี่สิบแปด ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บหลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
บนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบ ช่องคู่ขนาน
ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
จากการตรวจสอบพบว่านายวิทยาวัฒน์ได้รับบาดเจ็บขาขวาหัก
จึงประถมพยาบาลก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามทราบว่าขณะขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
เพื่อไปทำงานจู่มีสุนัขวิ่งตัดหน้ากระทันหัน
ด้วยความตกใจจึงหักหลบจนรถเสียหลักล้ม
ทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว